อะไรสามารถทำได้คือเขาเอาเครื่องที่เป็นเครื่องตัดเหล็กอะ
ผ่าถังถังหนึ่งแล้วถังนั้นน่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมมันเป็นถังแอลกอฮอล์เข้มข้น
ถังแบบสองร้อยลิตรอะคุณผู้ชมแล้วพอผ่าไปมันบึ้มไฟ
วงที่คุณผู้ชมเห็นน่ะคือแรงระเบิดแล้วก็ไฟที่มันลุกขึ้นมาเนี่ยนะคะ เนี่ยบึ้มเลย
คือวงซ้ายมือเนี่ยน้ำแข็ง คือคนที่ตัดถัง ส่วนไอ้วงตรงนั้นคือถังที่มันพุ่งไป ค่ะ อ่า ระเบิด
ใช่ แรงอัดมันแรงขนาดไหนถังพุ่งไประยะนั้นแล้วขาคนน่ะคนที่กำลังตัดอยู่จะเป็นยังไง โอ้โห
นั่นคือติดติดรั้วติดแสลนนะไม่งั้นมันไปไกลกว่านั้นนะ โอ้โหแรงอะ ใช่
นี่เกิดขึ้นที่ซอยวัดสว่างอารมณ์นะคะที่บังละมุงชนบุรีมีคนเจ็บสาหัสคนนึงค่ะ
เป็นคุณลุงเจ้าของบ้านคือคุณลุงเฉวียนจันหอมอายุ๕๐
แปด ปี โอ้ โอ้ ยเบลอไว้แล้วนะ เบลอ
ขนาดนี้แล้วขาทั้งสองข้างเลย
เห็นเท้าไหมพี่เบิร์ตหรือว่าไปหมดแล้ว
เนี่ยไม่รู้จะบรรยายยังไงอะค่ะ

โดนไฟคลอกเยอะมากนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงค่ะ

ขวดแก้วกล่องกระดาษเศษเหล็กถังเหล็กประเภทต่าง
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนี่นี่พวกถังอะไรต่างแบบนี้ค่ะ

ใช่ แล้วถังนี้ถังนี้อันนี้เป็นถังที่ นี่นี่
เคยบรรจุแอลกอฮอล์เข้มข้น ใช่แอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมีป้ายด้วยนะ
อย่างนี้ใส่อะไรมาเนี่ยโอ้โหไม่น่าไม่น่า
มาจากการระเบิดล้วนเลยนะลูกสาว
ลูกสาวใช่มีถังอื่น
คือมีถังอยู่เยอะมากค่ะ ที่ที่ บ้านนี้คนนี้ลูกสาวค่ะ โอ้โ ฮ
เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อน่ะกำลังใช้เครื่องตัดเหล็ก
ที่มันเป็นตัดเหล็กด้วยแก๊สอะนะผ่าถังใบเนี้ย
ถังสีเขียวสองร้อยลิตรที่เคยบรรจุแอลกอฮอลเข้มข้นเนี่ย
แล้วอยู่มันบึ้มบึ้มมาแรงสนั่นมากเลยนะ
ลูกไฟขนาดใหญ่คิดดูสิบ้านยังสะเทือนเลยอะ
แล้วพ่อเองไม่ใช่แค่ถังลอยพี่เบิร์ต
ตัวพ่อลอยกระเด็นไปไกลอีกสองสามเมตร
โอ้โหพอดีกันนี่เราไม่เห็นมีหลังคานี่อยู่
ใช่ค่ะมุมกล้องวงจรปิดตรงนี้อาจจะไม่เห็นไง
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้นะที่สะเทือน
บ้านที่อยู่ใกล้ก็สะเทือนไปเหมือนกัน
แต่ถามว่ามีหลังไหนเสียหายแบบหลังคาถล่มลงมาเลยไหม

นี่แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปประถมพยาบาลเบื้องต้นคือ
ยังเห็นว่าขาก็ยังอยู่นะนะเท้าก็ยังมีอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าสภาพมันเวอะเลยนะคะ

คือกลัวมากพอเกิดเสียงดังแบบนี้ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ว่าเอ๊ะทำไมนะตัวของคุณลุงเฉวียนไม่ได้ทันระวัง
ว่าข้างในถังมันมีแอลกอฮอลตกค้างอยู่
พอเอาเครื่องตัดเหล็กด้วยแก๊สมาใช้ผ่า
มันก็เลยเกิดประกายไฟจนมันเกิดระเบิดแบบนี้
หรือมันมีเหตุปัจจัยอะไรอื่นอีก

สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใช่น่าห่วงมากค่ะอันนี้